คุณผู้ชมคะมันมีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่สมุทรปราการ
มีคนขับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
แล้วญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยโกรธมาก

หนุ่มหนุ่มใจเย็นเออ หนุ่มไม่เอาใจเย็นเดี๋ยวโดนตำรวจเออ พี่เห็นไหมเพื่อนกูตายเนี่ย เดี๋ยวพี่เข้าใจก่อน พี่เห็นไหมเพื่อนกูตายเนี่ย อะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่แจ้ง ให้ตำรวจเขาจัดการ อย่าให้

เข้าไปต่อยคนขับรถกระบะเลยนะคะ

ของคนที่โดนต่อยนะคะ
นายนัฐกรพิมพยอมอายุสี่สิบแปดปี
เขาเป็นสมาชิกพักเก้าไกล
เขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
เพราะเขาคือคนที่ขับกระบะไปชนคนขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทพลอายุยี่สิบแปดปี
นายนัฐกรนี่โดนต่อยถึงสองครั้งนะคะ

เมาไหมเนี่ย เมาสิพี่อุ๋ย
เมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เกือบสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เขาห้ามเกิน
โอ้โหที่ที่ว่าญาติเขามาถามเมาอะ
เปล่าเพื่อนกูตายคือเมาจริงค่ะ

ตำรวจก็ต้องมาห้ามไงแล้วก็แยกออกจากกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
ปากซอยแบริ่งแปดสมุทรปราการ
พี่สาวของผู้ตายพอมาถึงเห็นร่างของน้องชาย
คือเข่าสุดเลยกองกับพื้นร้องไห้กอดศพน้องชาย
คือสภาพศพของผู้เสียชีวิตศีรษะแตก

กู้ชีพกู้ภัยพยายามจะช่วยชีวิตแต่
ช่วยเอาไว้ไม่ทันเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ
นายนัฐกรคนขับกระบะสภาพคือ
เหมือนคือดูก็รู้ว่าเมา ครับ
ทั้งญาติทั้งเพื่อนของผู้ตายคือถามคำแรกเลยอะ
เมาหรือเปล่าเพราะดูสภาพนี่รู้เลย
เนี่ยเป็นสมาชิกพักเก้าไกล
คือสมัครเป็นสมาชิกพักเมื่อ สิบแปด สิงหาคม

กระบะก็มีโลโก้ของพักติดอยู่
เขาก็ให้การว่าขับรถมาถึงปากซอย
เปิดไฟเลี้ยวขอทางจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่รถจักรยานยนต์คู่กรณีมาจากทางตรงไม่เบรก

แต่ผมก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วไงขอทางแล้วไง

เห็นมอไซค์ไหม เห็นเนาะ เห็นครับ ตบไปเรียมา

ก็ไม่รู้ผมก็คือขอขอเข้า
แล้วเขาเขาไม่รู้เขาวิ่งชนรถผมเลยครับ

ตำรวจนำตัวนายนัฐกรคนขับกระบะไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สภ.สำโรงเหนือ
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมว่าเกือบสามร้อย
คือตรวจวัดได้เอาตัวเลขตรงเลยก็คือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาห้ามเกินห้าสิบค่ะนี่ปลาเข้าไปสองร้อย
วันนี้คุณระวีการนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเที่ยงคืนห้าสิบนาที
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มานะคะก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุนะคะ

ภาพอีกมุมนึงจะเห็นกระบะกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
หยุดรอให้เก่งทางตรงผ่านไปหนึ่งคันจากนั้นกระบะก็เลี้ยวเข้าซอย
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตขี่มาทางตรง
แล้วชนกันแบบเต็มเลย
ซึ่งคนขับกระบะอ้างว่าขอเข้าแล้วแล้วเขาวิ่งมาชนผม
ใช่เขาบอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วด้วยว่าจะขอเลี้ยวเข้าซอย
แต่เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่ามอไซค์เขาทางเอกอะ
เขาทางตรงใช่ค่ะเขามาทางของเขาอะ
ทีนี้ค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมหาวงสมุทรปราการ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า ก็ เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาโกรธไงเขาทนไม่ไหวไง
แล้วขอยืนยันด้วยนะว่าน้องเขาที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ย
ไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเพราะว่ายังโทรคุยกันอยู่เลย

คือเธอบอกเธอก็โกรธคนขับรถกระบะจริงนะ
คือเอาจริงคือเมาไงถ้าตัวเองรู้ว่าเมาก็ไม่ควรจะขับรถ

มันจะทดแทนกันยังไงเพราะว่าเนี่ยสูญเสียไปหนึ่งชีวิตเลย
จริงถามว่าโกรธไหมโกรธค่ะ
แต่มันถ้าถ้ามองว่าเป็นอุบัติเหตุมันก็คืออุบัติเหตุเนอะ
มันก็ไม่อยากให้แบบมีใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
แต่แต่โกรธไหมถามว่าโกรธไหมโกรธค่ะ
เพราะว่าคือถ้าเกิดเขารู้ตัวว่าเขาดื่มเยอะขนาดนั้นนะคะ
เขาก็ไม่ควรที่จะขับขี่แล้วก็ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าคือ
ผู้เสียชีวิตเขาแค่ไปกินข้าวกับรุ่นพี่ไปคุยงานไม่ได้ไปงานเลี้ยงไม่ได้ดื่มเหล้า
เสียใจมากที่เพื่อนต้องมาเสียชีวิตเพราะคนที่เมาและขับ
ภาพขวามือคือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะ
เราได้ข้อมูลมาว่าตัวนายนัฐกรคนขับกระบะค่ะ
คนงานก็ให้ข้อมูลว่าตัวนายนัฐกรก็จะพักอาศัยอยู่แถว
งานก่อสร้างมาตรวจสอบงานเป็นประจำทุกวัน
ทีนี้ในส่วนของพักเก้าไกลนิดหนึ่งนะคะ
คนขับกระบะเป็นสมาชิกพักเก้าไกลจังหวัดพิศนุโลก
เบื้องต้นจะทำเรื่องถึงกรรมการบริหารพรรคส่วนกลางให้ดำเนินการตามระเบียบ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหานักเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมาแล้วขับ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
ส่งฝากขังสารสมุทรปราการเรียบร้อย
ทีนี้ขอเพิ่มเติมข้อมูลให้คุณผู้ชมนิดนึง
ตัวคนขับรถกระบะอ้างว่าก็ผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วไง

เปิดไฟขอทางจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วไง
แต่รถจักรยานยนต์ขี่มาทางตรงแล้วพุ่งมาชนผมเลยอ่า

ตัวคนขับกระบะจะอ้างว่าเปิดไฟเลี้ยวขอทางแล้วเนี่ย
มันอ้างไม่ขึ้นเพราะในทางกฎหมาย
ไฟเลี้ยวเป็นองค์ประกอบเพื่อให้บุคคลอื่นทราบว่า

ไม่ใช่ว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วไปเลี้ยวตัดหน้ารถคันอื่นได้

คือคุณก็ต้องดูระยะที่เขาสามารถเบรกหรือว่าหยุดให้คุณทัน
ใช่ค่ะเปิดไฟเลี้ยวแล้วต้องรอดูนี่

รถทางตรงวิ่งวิ่งวิ่งมาเร็ว
ก็ไม่รู้ผมก็คือขอขอเข้า
แล้วเขาไม่รู้เขาวิ่งชนรถผมเลยครับ
ป๋าจะเลี้ยวเข้าซอยใช่ไหม
ตรงนะคือถ้าถ้าเราไม่ได้ดื่มไม่ได้เมามาขับเนี่ย
การตัดสินใจต่างมันจะ ดีกว่านี้ไงใช่ไหมฮะ ใช่ จริง ค่ะ